คู่บิ๊กแมชวันนี้การท่าเรือเจอกับ บี จี ปทุมไฮไลท์คือโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับมาเยือนทีมเก่า
ไม่กี่สัปดาห์นะครับหลังจากเพิ่งประกาศลาออกโอ้ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเขาเรียกจังหวะนรกมาก
เพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับก็มันมีเกมตกค้างกับหนองบัว
ที่ทางโค้ดโอ่งเนี่ยไปประเดิมคุมทีมก็แพ้ไปอีกด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ท่าเรือกำลังมั่นใจด้วยลูกทีมของโค้ชอู๊ดนะครับ
นี่ก็กลับมาคุมทีมอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ถูกดันขึ้นไปเป็นฝ่ายเทคนิค พอคุมทีมเกมแรกของโค้ชอู๊ด
เปลี่ยนคนละเรื่องเลยนะครับจากท่าเรือฟอร์มไม่ดีบุกไปชนะเชียงรายถึง สี่ศูนย์ ก็คว้าชัยในลีกเป็นนัดที่สองติดต่อกันชนิดที่ไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งแต่ความพร้อมเนี่ยนะครับโกซุนกียังไม่มานะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยต้องพักหน่อยเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บคอกับไหล่เนี่ยอักเสบอยู่นะครับแล้วก็การนรินทร์ถาวรศักดิ์ที่มีอาการบาดเจ็บคือ ดั้งจมูกแล้วก็โหนกแก้มนะครับซึ่งมีการผ่าตัดเรียบร้อยนะครับก็พักฟื้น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

ในเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับความพร้อมเนี่ยโคราชเองล่าสุด
พ่ายให้กับทางราชบุรีไปสองต่อสามนะครับ
แต่ผลงานในบ้านสามนัดหลังสุดไม่แพ้นะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานมาสุก
มาโกซาฮาเนคเพลเมเกอร์ของทีมที่บาดเจ็บอยู่
แต่จะได้นะครับเดนิสวิลาเนว่ากองกลาง
คนสำคัญพ้นโทษแบนกลับมาแล้วแนวรุกก็จะมี
อับดุลฮาฟิตบือราเฮงอัลดูออตตาร่าและความเมฆคาริคารีประจำการครับ
ส่วนชมบุรีก็กำลังอยู่ในช่วงมั่นใจเช่นกันนะครับ
ล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมยูเนเต็ดไปได้
สองต่อศูนย์ คว้าชัยเป็นนัดที่ห้าติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ
ความพร้อมเกมนี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นเดิมที่มีการบาดเจ็บนะครับ
ทั้งพานุพงศ์พลศาอันโตนิโอแสนใจรัก
แต่ก็จะได้เลนาโตเคลิชกองหลังคนสำคัญที่ติดสัญญายืมตัวในนัดที่แล้ว
กลับมาเป็นตัวจริงนะครับร่วมกับแกนหลักอย่างกิจสดากาแมน
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญแล้วก็เดนิสมูลิวโลที่เพิ่งปลดล็อกทำประตู
แรกในรอบเก้าเกมหลังสุดได้นะครับย้ำโปรแกรมไทยลีกวันนี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
เวลาห้าโมงครึ่งบุรีรามยูเนเต็ดครับ
พบกับขอนแก่นยูเนเต็ด สิบแปดนาฬิกาสองคู่สมุทรปราการซิตี้
พบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี นครราชสีมาพบกับชลบุรี เอฟ ซี
แล้วก็คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเวลาสิบเก้านาฬิกาการท่าเรือ
พบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ